คุณผู้ชมครับกลับมาก่อติดการนับคะแนนเลือกตั้งสสกับไทยรัฐเลือกตั้งหกสองกันต่อนะครับ
ตอนนี้เรายกตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลมาไว้ใกล้ๆกับตึกไทยรัฐทีวีถนนวิภาวดีเลยนะครับ
เพราะว่าเรากำลังจะพาคุณผู้ชมไปดูคะแนนสอสอของแต่ละพักการเมืองที่นับมาได้จนถึงขณะนี้
ที่จะมีส่วนสำคัญกับการเข้าไปโหวตเลือกนายกในรัฐสภานะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าณขณะนี้
กกตกลางได้รับรายงานผลนับคะแนนจากทั่วประเทศมาแล้วร้อยละ สี่สิบห้าจุด
กรกตกลางได้รับรายงานผลนับคะแนนจากทั่วประเทศมาแล้วร้อยละ๔๕๕๔พักการเมืองที่มีแคนดิเดตนายกคนสำคัญ
กรกตกลางได้รับรายงานผลนับคะแนนจากทั่วประเทศมาแล้วร้อยละ๔๕๕๔พักการเมืองที่มีแคนดิเดตนายกคนสำคัญ
ณะนี้เป็นแบบนี้ครับทุกผู้ชมครับดูนะครับแต่ละพรรคการเมืองที่เขาจะไปโหวตเลือกนาย
กันในรัฐสภาเนี่ยได้เท่าไหร่ตอนนี้นะครับพรรคเพื่อไทยคุณหญิงสุดา
รัฐเกยุราพันธ์เป็นแคนดิเดตนายกหนึ่งในแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทย
ด้วยตอนนี้ถ้าคำนวณคะแนนจากรายงานที่เข้ามายังกก
ตกลางร้อยละ สี่สิบห้าจุดห้าสี่ เพื่อไทยจะได้สสหนึ่งร้อยยี่สิบ
เก้า คน พรรคพลังประชารัฐ ที่มีแคนดิเดตนายกคือ
พลเอกประยุทธ์จันโอชามีหนึ่งร้อยยี่สิบเสียงส
พักภูมิใจไทยนายอนุทินชาญวิรา
กรกตกลางได้รับรายงานผลนับคะแนนจากทั่วประเทศมาแล้วร้อยละ๔๕๕๔พักการเมืองที่มีแคนดิเดตนายกคนสำคัญ
เก้าเสียงสส พรรคอนาคตใหม่ นายธนา
รจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักเป็นแคนดิเดตนายก
ตอนนี้อนาคตใหม่จากคะแนนณขณะนี้ที่รายงานเข้ามายัง
กกตนะฮะคิดเป็นจำนวนสสแล้วสสเขตอนาคตใหม่

อาจจะเป็นสัดส่วนของบัญชีรายชื่อแปรผันมาด้วยก็ได้
และพรรคประชาธิปัตย์ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรค
เป็นแคนดิเดตนายกของพรรคตอนนี้ประชาธิปัตย์ ได้สามสิบเก้าเสียงสส
แต่ขอย้ำนะครับว่านี่ยังเป็นคะแนนเพียงแค่ร้อยละ
จากเขตเลือกตั้งหน่วยเลือกตั้งทั่วประเทศที่รายงานเข้ามายังกกตกลาง
ตอนนี้มาดูกันหน่อยนะครับว่าถ้าเราไปดูสามร้อยห้าสิบเขตทั่วประเทศ
แต่ละพักการเมืองได้สอสอเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมครับ
ให้ท่านดูได้ชัดเต็มนะครับ
จะเห็นได้ว่าพรรคเพื่อไทยตอนนี้ยังนำอยู่นะครับที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเสียงสส
จากสามร้อยห้าสิบเขตทั่วประเทศนะครับ
ตอนนี้นับไปแล้ว ร้อยละ แปดสิบสี่ นะฮะ
ที่เข้ามายังกรกตกลางนะครับ
พรรคพลังประชารัฐหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับนี่คือคะแนนล่าสุด
ณขณะนี้แต่ยังต้องดูกันต่อครับ
เดี๋ยวกลับไปที่ห้องส่งนะครับคุณผู้ชมครับ
คุณจอมขวัญ รออยู่นะครับที่ห้องส่งมีอะไรสำคัญความเคลื่อนไหวสำคัญเกี่ยวกับการเลือกตั้งด้วย